คุณผู้ชมจำข่าวเรื่องปอนกับดาวได้ไหม

จำได้ใช่ไหมที่พี่ชายปอนไปเจอตอนคุมตัว

ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยถ้าดอมพูดแบบนี้รถทัวร์เนี่ย

ต้องเหยียบเบรกก่อนอย่าเพิ่งจอดอย่าเพิ่งจอดนะ
เหยียบเบรกชะลอแล้ว ดูจะหันหัวไปทางไหน อา ค่ะ
จากเหตุการณ์เมื่อ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาวันพฤหัสบดีที่แล้วนะคุณผู้ชม
เล่าย้อนหน่อยปอนกับดาวเนี่ยเป็นคู่สามีภรรยา
แล้วก็ปลอมเป็นโจรจับตัวคุณแม่มณีรัฐ
ซึ่งเป็นแม่แท้ของปอนนะอายุห้าสิบเจ็ดปี
จับมัดมือมัดเท้าชิงเงินไปสามพันแล้วก็สร้อยทองสามสลึง
ก่อนเอาสากตีหัวหลายครั้งแล้วก็สลบจมกองเลือดในบ้านพัก
แล้วปอนกับดาวก็หนีไปเพื่อนบ้านเข้าไปช่วยเหลือ
คุณแม่มณีรัฐนำส่งโรงพยาบาลจนอาการปลอดภัยแล้ว
แม่มณีรัฐเขาบอกเขาจำได้ว่าเป็นลูกชายก็คือปอนกับลูกสะพ้ายก็คือดาวนี่แหละ
ที่มาก่อเหตุแล้วมีภาพวงจรปิดหน้าบ้านเพื่อนเป็นหลักฐาน
คุณผู้ชมฮะวงจรปิดที่เราให้ดูเมื่อวานไปเนี่ยเห็นตอนที่อยู่หน้าบ้านใช่ไหม

เนี่ยตอนนี้ที่ดาวอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์เหมือนรอปอนอยู่แล้วปอนเข้าไปในบ้าน
แต่ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าไม่ได้เห็นจังหวะที่ทำร้ายคุณแม่มณี รัตน์ อ่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสพบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
พอมีหลักฐานมาแบบนี้ครับตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับปอนกับดาวเลย
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายและร่วมกันชิงทรัพย์
ก็คุมตัวทั้งคู่มาสอบประคำที่สภบ้านโป่ง
โดยผู้กำกับสภ.บ้านโป่งครับพันตำรวจเอกปิยพงศ์ก็บอกว่าทั้งสองคนทั้งปอนกับดาวเนี่ย
ยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ตำรวจก็เร่งรวบรวมหลักฐานครับทั้งจากวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ถิ่นที่อยู่อาศัยตามที่ผู้ต้องหาในกล่าวอ้าง
รวมไปถึงสอบปากคำจากพยานแวดล้อม
ในตัวปอนกับดาวครับแล้วก็ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหาด้วย
วันนี้ก็คือเดี๋ยวจะนำตัวทั้งสองคนฝากขังที่ศาลจังหวัดรา
ชบุรีเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้ตอนที่คุมตัวมาขึ้นรถตำรวจนะ
ค่ะ โดยวันนี้ที่จะไปฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรีก็มีการคัดค้านการประกันตัว
ครับ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอประกันตัวปอนกับดาวแต่อย่างใด
ปอนกับดาวไปแจ้งความเอาผิดพี่ชายของปอนก็คือพี่ธวัชชัยพี่เบิร์ตจำได้ใช่ไหม
ที่ไป ซัดหน้าเข้าไปเนี่ยเดินอาดอาดอาดอาดเข้าไปเนี่ยเสื้อเทาๆเนี่ย นี่ไง
แต่พี่เขามั่นใจมากนะว่าน้องเขาทำเขายังมาพูดเลยโอ้โหแม่รักมันจะตายอะไรอย่างเงี้ย
พี่ธวัชชัยบอกให้ขังรวมกับไอ้ปอนยังได้เลยใช่ไหม สรุปว่าปอนก็แจ้งความเอาผิดกับพี่ชายตนเองครับ
และจะโดนดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จ
แต่ก็เชื่อว่าอาจจะไม่ คุณแม่มณีรัตน์อาจจะไม่ทำแบบนั้นนะคุณผู้ชมฮะ

เพื่อนบ้านของคุณแม่มณีรัฐ เล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นปอนมาขอเงินแม่ทุกวันนะเพื่อไปซื้อเหล้ากิน
บางครั้งพอแม่มณีรัฐไม่ให้ปุ๊บปอนก็ตามไปที่ทำงานแม่

แต่เพื่อนบ้านคนนี้คุณผู้ชมเขาเชื่อว่า ปอนไม่น่ากล้าทำแม่ได้ลงคอ ยังไง
คิดว่าคนก่อเหตุอาจจะเป็นสามีเก่าของแม่มณีรัฐ
เพราะก่อนอันนี้เคยมีปัญหามาหึงหวงกันอยู่
สามีเก่าของมณีรัฐนี่ชื่อเจมส์นะ

แล้วทีมข่าวยังได้คุยกับแม่ของดาว

ไปดูสิมีกล้องจับภาพวงจรปิดไว้ได้เหรอ
ว่าทำร้ายแม่มณี รัตน์ไม่มีซะหน่อย เออ ค่ะ

บอกว่าตอนนี้ลูกสาวกับลูกเขย
ก็คือปอนเป็นแพ้รับบาปอยู่
ปอนไม่มีทางนะทำร้ายแม่ตนเองเนี่ย

ส่วนลูกสาวฉันเนี่ยวันเกิดเหตุยังนอน

แล้วตอนนี้ลูกสาวป่วยด้วยโรคมะเร็งมดลูก
มีนัดเข้าผ่าตัดสัปดาห์นี้
แล้วจะไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน

วันเดินอยู่ในบ้านเลือดยังไหลออกมาเลย
แม่บอกว่าลูกแม่คือปากแบบปากม่วงปากค้ำไปแล้วตอนนี้
เมื่อกี้พี่น้ำแข็งบอกใช่ไหมว่าสามีเก่าของแม่มณีรัฐที่ชื่อเจมส์

แม่สมัยก็เชื่อว่าเป็นฝีมือเจมส์สามีเก่าของมณีรัตน์นี่แหละ
เพราะหลังจากคุณมณีรัฐกับเจมส์สามีเก่าเลิกรากันไป
เจมส์เคยเอาปืนมาตามมาตามแล้วก็จี้หัวแม่มณีรัฐมาแล้ว
เรื่องนี้แม่ละมัยบอกอยากให้ตำรวจไปตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดกว่านี้
อย่าเพิ่งฟังความข้างเดียว
อาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้เพราะมันไล่ยิงมันป้นมันเอารถมาขนของ
ไปลงเนื้อยายซี่นู่นแล้วเขาก็ยิงออกมามันก็ออกมา
อยากให้ตรวจสอบมากกว่านี้เพราะเย็นนี้เขาก็มีศัตรูเยอะ
ยายคนป่วยเนี่ยศัตรูเขาเยอะมากเลย
โอเคโอเคตอนนี้เราเองยืนยันว่าลูกสาวและลูกเขยเราไม่ได้เป็นคน
ไม่ได้คนทำบริสุทธิ์ลูกก็อยู่กับแม่
แล้วลูกเขยก็ออกไปซื้ออะไรกินตรงร้านค้าที่ได้คลิปมานี่

ความจากฝั่งนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ความคิดของคุณผู้ชมเปลี่ยนไปว่า
หรือปอนกับดาวอาจจะไม่ได้ลงมือจริงนะ

เพราะดาวเนี่ยเขามีพี่ชายชื่อพี่สมภพ
พี่สมภพก็บอกว่าผมก็ไม่เชื่อนะว่าปอนที่เป็นน้องเขยผม
จะไปทำร้ายแม่ตนเองก็คือคุณมณีรัฐ
เพราะตอนเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีในวันเกิดเหตุเนี่ย
ปอนเขายังเติมน้ำมันอยู่ร้านค้าไม่ได้มีท่าทีรีบร้อนแต่อย่างใด
เนี่ยจังหวะ นี้คุณ ผู้ชมฮะ เติมน้ำมัน มอเตอร์ไซค์อยู่ อืม อา ๆๆๆ ค่ะอ่า นี่นี่นี่
แล้วถ้าไปดูกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านที่อยู่
เยื้องกับที่เกิดเหตุตอนเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
มันห่างกันห้านาทีแล้วบวกกับระยะทางประมาณกว่าสิบกิโลเมตร
ดูแล้วยังไงปอนก็ไม่น่าไปก่อเหตุได้นะ
ไม่แล้วที่ที่ร้านน้ำมันเนี่ยที่เติมน้ำมันคุณป้าที่ร้านเนี่ย
คือเขาบอกด้วยนะวันนั้นคือปอนไม่มีตังค์
แล้วปอนบอกว่าเดี๋ยวเอามือถือเชื่อไว้ก่อนได้ไหม
แล้วป้าก็เห็นว่าเออก็เห็นว่าราคาน้ำมันไม่เท่าไหร่
ก็ยังบอกปอนอยู่เลยว่าเออเดี๋ยวมีตังค์ค่อยเอามาจ่าย อืม
แล้วช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาในวันนั้นคุณผู้ชมฮะ
ที่เห็นปอนไปขอดูวงจรปิดของบ้านเพื่อนบ้านจำได้

จะขอดูแล้วเพื่อนบ้านบอกโอ้ยเห็นชัดให้ตำรวจไปแล้วเนี่ย อ่า
พี่สมภพพี่ชายของดาว
เขาบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนสั่งให้ปอนเนี่ยกับน้องดาวเนี่ยไปหากล้องมา
จะได้ช่วยตามจับคนร้าย
แล้วก็จะเอาเอกสารของคุณแม่มณีรัฐไปให้โรงพยาบาล
แต่กลายเป็นว่า น้องดาวน้องสาวน้องสาวผมน่ะกับไอ้ปอน้องเขยเนี่ยนะ
ดันมาโดนกล่าวหาว่าเป็นคนร้ายซะเองครับ
ฟังพี่สมภพพี่ชายของดาวหน่อยครับ

วันนั้นที่เข้าไปวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยไปหาเอกสารด้วย
มันไปเอาเอกสารที่แรกมันจอดหน้าบ้านมันแหละ

มันจริงมันจะเข้าไปเอาเอกสารแล้วมันนึกขึ้นได้ว่า

มาพูดว่าน้องผมทำเนี่ยหลักฐานผมหาได้แล้วอะ

ตอนนี้ก็คือพร้อมยืนยันเลยว่า ทั้งสองคนเนี่ยบริสุทธิ์ใจทุกอย่าง พร้อมยืนยันเลยครับ
ในคลิปวิดีโอเจ็ดโมงสี่แปดมันไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วย
อย่างที่ผมให้พี่ดูเมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ด้วยกัน

แม่ไอ้ปอนจะล็อกคอแม่มันแล้วไอ้ดาวจะเอาซากกระเบือตีได้ไง

นี่ไงพี่ชายเนี่ยย้ำนะว่าทั้งสองคนไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานั้น
เพราะพี่ชายก็บอกเลยว่าวันนั้นเจ็ดโมงเช้า

อันนี้คือพี่ชายบอกทีนี้เรื่องเวลานี่เดี๋ยวต้องมาดูอีกที
เงื่อนเวลามันก็จะบอกว่าทั้งคู่เนี่ย อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า อยู่ตรงนั้นไหม ใช่
เมื่อวานนี้ตำรวจก็มาพูดถึงคดีนี้แปลก
เจ้าของคดีเนี่ยนะครับบอกว่า
เดี๋ยวถ้าแม่ฟื้นหายเจ็บอะไรขึ้นมาแล้ว
แล้วแม่บอกว่าลูกชายไม่ได้ทำเนี่ย
ก็จะแจ้งข้อหากับแม่แจ้งความเท็จ
ทีนี้ก็เลยเอ๊ะถ้าโดนขนาดนี้แล้ว
แสดงว่าตำรวจต้องอาจจะได้ กลิ่นอะไรมา หรือยัง ไงนะครับอะอย่างนั้นรอดูนะครับ อะ เหยียบ เหยียบเบรก ยาวๆเลยนะ ได้กลิ่นเออ ถึงบอกไงรถทัวร์ต้องชะลอ นะ ต้อง เหยียบเบรก นะ ค่ะ อ่า แต่ที่ แน่ๆพี่ธวัชชัยอะพี่ของปอนซัดหน้าไปแล้วไงเออ แต่เขาเชื่อ ไงเออต้องไป ถาม เออ
พี่เขาด้วยพี่ธวัชชัยด้วยทำไมพี่ถึงเชื่อแบบนั้น